คุณผู้ชมขามาตามข่าวเรื่องนี้กันต่อกันหน่อย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราติดตามตั้งแต่เรื่องที่เกิดอุบัติเหตุ
ตั้งแต่ครั้ง แรกๆเลยของลูกชายคุณเอ๋นั่นเองค่ะ ใช่ตั้งแต่ วันแรกเลย
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะพี่เอ๋เชิญยิ้มเนี่ย

ทำหน้าที่คุณพ่อครั้งสุดท้ายอย่างเต็มที่เลยจริงคุณผู้ชมนะคะ
ทำให้กับลูกชายนะคุณอามนะฮะ

หลังจากที่ครอบครัวจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดเชิงหวายบางซื่อค่ะ
ตั้งแต่สามสิบกันยายนคุณผู้ชมผ่านมาห้าวันนะ
ความเศร้ามันไม่ได้จางหายไปไหนคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ทางครอบครัวได้จัดพิธีชาปนกิจขึ้นนะคะ
พี่เอ๋และพี่น้ำแฟนสาวของคุณอาร์ม
ก็ได้เป็นผู้ถือรูปของคุณอามด้วย

อดีตภรรยาพี่เอ๋คือแม่ของคุณอาร์มนะคะ

โดยเฉพาะพี่เอ๋เชิญยิ้มแล้วก็อดีตภรรยา
รวมไปถึงคุณน้ำเองแฟนสาวของคุณอาร์มนะคะ

เดินทางมาร่วมส่งลูกชายพี่เอ๋สู่สัมปรายภพมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นพี่หม่ำจกมกค่ะพี่หองลูกหี
นนงนภวงพี่หลุยเชิญยิ้มนะคะ

รวมไปถึงเพื่อนของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ซึ่งทีมงานเพจเรื่องของผีค่ะ
เพจที่คุณอามทำเมื่อครั้งยังมีชีวิต
ก็ทำการบวชหน้าไฟทั้งกลุ่มเลยเนี่ยค่ะ

เป็นการไว้อาลัยให้กับเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม

พี่เอ๋เชิญยิ้มเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
ว่าถึงจะผ่านมาห้าวันก็แล้วแต่ค่ะ

แต่วันนี้จะขอทำหน้าที่ของพ่อให้ดีที่สุด
เพื่อให้ลูกชายได้เห็นเป็นครั้งสุดท้าย

จะขอเอาเก็บร่างของลูกเอาไว้ก่อนนะครับ
เพราะว่ามีอีกหลายเรื่องเลยที่อยากจะบอก

เมื่อถึงเวลาที่ถ้าโลกหลังความตายมีจริง

หรือต้องไปตามเวรตามกรรมที่เขาทำจริงเนี่ย

ตอนนี้อยากจะเปลี่ยนใจมากเลยอยากจะเก็บร่างเขาไว้
อยากจะ มาหาเขาที่วัดบ้าง

ผมก็ยอมนะถ้าจะงมงายเพราะความรักลูก

ผมเถอะถ้าผมยังงมงายเดี๋ยวจะบ้าหรือจะอะไรเพราะความรักลูก

ของแบบนี้ไม่เจอกับครอบครัวใครเราไม่รู้นะ
นี่เขาเสียใจจริงนะคุณผู้ชมนะ
จากในช่วงพิธีชาปนกิจค่ะ
พี่เอ๋ก็บอกเล่าความรู้สึกที่มีต่อลูกชายด้วย

พี่เอ๋เนี่ยทราบมาว่าลูกชายคิดมาตลอดเลยว่า

พี่เอกก็เลยบอกว่าอยากจะบอกลูกเลยว่า

แล้วก็ขอชื่นชมที่เขาเป็นคนเก่ง

ประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาด้วย

ที่มาร่วมงานอย่างพี่หม่ำนะคะบอกว่าเห็นคุณอาร์มลูกชายของพี่เอ๋เนี่ยเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะรู้สึกช็อกกับ

ยิ่งพอวันนี้ค่ะมาเห็นหน้าพี่เอ๋เชิญยิ้มเห็นเขาร้องไห้เสียใจมากเลยค่ะเสียใจ
เลย เพราะว่าเข้าใจหัวอกของคนเป็นพ่อ เพราะตัวเองก็อยู่ในฐา

จะมาส่งหลานชายเป็นครั้งสุดท้าย
ขอให้หลานไปสู่พบภูมิที่ดีนะคะ
พี่หม่ำบอกไว้แบบนั้นค่ะ สงสารไอ้เอ๋ครับ

เห็นมันร้องไห้แล้วก็จะร้องไห้ตามมันก็คือเห็นมันพูดเห็นมันยืนร้องไห้ผมก็ ผมไม่อยากมองหน้ามันเลย เรารู้สึกได้ไงรู้สึกได้ว่าคนเป็นพ่อคนนะอยากบอกว่ารีบๆมาเกิดใหม่ แล้วมาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตให้มันยืนยาว ความเชื่อเนาะ ส่วนเรื่องสีเสื้อของพี่หม่ำคุณผู้ชม
อย่าเพิ่งไปดราม่าว่าแกนะที่แกใส่สีนี้มา

เพราะว่าลูกชายเคยสั่งเสียเอาไว้ว่า

หม่ำก็เลยใส่สีนี้มานั่นเองค่ะ

พี่เอ๋ก็จะมีเก็บอัฐิส่วนหนึ่งของลูกชายนะคะ

เอาไปตั้งไว้หน้ารูปที่ตัวเองถ่ายคู่กับลูกชายนั่นเองค่ะบันเทิงไทยรัฐเราขอเป็นกำลังใจแล้วก็กอดแน่นๆให้กับพี่เอ๋แล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ